คือสองคนก็เป็นหัวเรือใหญ่ก็จริงแต่เขายังมีคนอื่นด้วย

วันนี้สองพักชัดเจนคือเพื่อไทยกับก้าวไกลชัดเจนแล้ว

วันนี้เพื่อไทยยังแจ้งว่ายังมีพลังสังคมใหม่ร่วมรัฐบาลอยู่

ใช่ค่ะก็ยังรอการนัดจากพักเพื่อไทยอีกครั้งนะคะ
ส่วนพักรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามามีพักไหนบ้างเนี่ย
เขาบอกยังไม่รู้แต่คาดว่าอาจจะต้องพึ่งเสียงจากพลังประชารัฐหรือเปล่า
เพื่อให้ได้เสียงโหวตจากสว.
อันนี้หมายถึงพึ่งเสียงในการมาช่วยโหวตใช่ไหม
หรือว่าหมายถึงว่าต้องเข้ามาร่วมเลย

เพราะว่าถามถึงประเด็นเรื่องที่ว่า
พักรัฐบาลใหม่จะมีพักไหนบ้าง
ตอนนี้ผมยังไม่ทราบแต่คาดว่าอาจต้องพึ่งเสียงจากพรรคพลังประชารัฐมาช่วยโหวต
แต่นี่คุณชาวลิศนะเป็นหนึ่งเสียงนะต้องต้องรอฟังทางเพื่อไทยเขาด้วย
ใช่ค่ะ พอถามว่าคุณชวลิตมองยังไงในฐานะแปดพักร่วม
คุณชวริสบอกว่าเขาก็คงทำเต็มที่แล้ว
ผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับกันไป

สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
นี่ก็หนึ่งเสียงเหมือน กันนะคะ ป้าเสรีบอกว่าก็พร้อมทำงานร่วมกับเพื่อไทยต่อไปส่วนเพื่อไทยจะไปจับขั้วกับพรรคไหนเนี่ยก็อันนี้ยังไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้แจ้งยังไม่ได้ประสานมา ที่ อ่า ครับ อืม

ส่วนที่ก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าป้าเสรีคิดว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์รุนแรงขึ้นไหม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าไม่น่าจะมี เพราะในทางกฎหมายมันไม่มีบทบัญญัติไหนกำหนดว่า
พรรคที่ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งต้องได้เป็นนายกหรือเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
เพราะที่ผ่านมาพักที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็ต้องรวมเสียงข้างมากให้ได้
ในเมื่อก้าวไกลไม่สามารถรวมได้ก็ต้องยอมรับ
นายปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือหมออ๋องต้องลาออกจากตำแหน่งไหมอะ เออมันก็จะพันกันอยู่นะ
ก็ก้าวไกลยังมีประเด็นถูกร้องเรียนเรื่องการล้มล้างการปกครองในรัฐธรรมนูญอยู่นี่

ใช่ถ้าสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดและยุบพัก

เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องลาออกหรอกรอไปก่อน
คุณปฏิพัฒน์เป็นรองหัวหน้าพักเก้าไกลใช่ไหม
แต่รู้สึกจะลาออกจากตำแหน่งรองหัวหน้าพักไปแล้วนะ
เพราะว่าโดยโดยมารยาททางการเมือง
อย่างอาจารย์วันนอร์เนี่ยเป็นหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ

ผมรู้สึกว่าคุณปฏิพัฒน์ก็จะจะลาออกเหมือนกันนะ

กรณีถ้าเกิดมันมีการยุบพักการเมืองขึ้นมาจริง
แล้วตัดสิทธิ์ผู้บริหารพักคณะกรรมการบริหารพักเนี่ย

หมออ๋องก็จะไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพักแล้ว

แล้วจะโดนตัดสินทางการเมืองด้วยไหมคะ ยุบพรรค ก็ไม่เกี่ยว

ถ้าเป็นสอสออย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไร

จากการเช็คข้อมูลของทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ก็ทราบว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อไทยแล้ว
แต่ว่าหลายพักยังรอดูท่าทีจากเพื่อไทยก่อน
ว่าจะหาเสียงสนับสนุนจากที่ไหนมาเพิ่ม
ถ้ายืนยันว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคสองลุงค่ะ อ่าเอาท่านผู้ชมครับ